ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ใจลำบากเจ็บคอคัดจมูกไอจาม

อาการเหมือนโควิดไหมคิดเหมือนกันแม่นกน้อยก็ยอมรับตรงตรงอะ
ตัวเองก็กลัวกลัวว่าจะเป็นติดโควิด
เพราะว่าตอนนี้โอ้โหอีสานหนักมากค่ะ
ตัดสินใจไปตรวจที่โรงพยาบาลนะคะ
ปรากฏว่าไม่พบเชื้อโควิดแต่เป็นโรคภูมิแพ้

ส่วนลูกวงนะคะเสียงอีสานที่อาศัยอยู่ในบ้าน
ก็ตรวจหาเชื้อโควิดกันเป็นประจำเลยค่ะ
โดยมีแพทย์พยาบาลจากโรงพยาบาลมาตรวจให้นะคะ
เพราะมีคนอยู่กันเป็นจำนวนมากนั่นเองค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าใครจะนำพาเชื้อมายังไงก็ตาม
แต่ท้ายที่สุดนะคะก็ต้องตรวจคัดกรองค่ะ
ซึ่งนะคะก็ไม่มีลูกวงติดโควิดทุกคนสบายใจ

ไปฟังเสียงแม่นกน้อยกันหน่อยค่ะ กังวลว่าอ้าวอาการของแม่ที่ พื้นฐานเบื้องต้นเนี่ยที่เขาได้ได้ข้อมูลมานี่ มันเป็นอาการคนติดโควิดหรือเปล่าด้วยความห่วงแหละคอมเมนต์ก็หลายหลายให้กำลังใจแม่ก็ดีใจค่ะดีใจแห้งเป็นพลังที่สิ สู้ไหวและไปต่อ ค่ะขอบคุณสู่กำลังใจ
ของลูกๆของแฟนเพลงแม่ไม่ได้ติดโควิดค่ะ
แต่เป็นภูมิแพ้ตรวจแล้วค่ะไปตรวจแล้ว
ขอให้ แฟนหมอลำเสียงอีสานได้สบายใจ

แม่บอกว่าแม่ไม่ได้ติดโควิดเป็นภูมิแพ้เฉย
โล่งไปทีนะคะแล้วโควิดระลอกนี้นะคะ
แต่แฟนที่รักนะคะถ้าอยากสนับสนุนอยากซัพพอร์ตค่ะ
วงเสียงอีสานยังมีไลฟ์สดในโชว์กลุ่มปิดอยู่นะคะ

แม่บอกว่าเดี๋ยวแม่สิจัดเต็มเลย
หลายคนที่เป็นห่วงนะก็ตามไปดูในช่องทางออนไลน์ของแม่ได้

ผ่านทางช่องทางออนไลน์ของคุณแม่อยู่ด้วยนะคะ ค่ะ